มาดูกันต่อนะคะกับดราม่าเรื่องนี้
ตอนแรกนะคะหลายคนก็แบบพูดตรงก็ชื่นชม

นะคะก็เป็นชุดนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมได้ดูภาพกันค่ะ
เมื่อวานนี้เธอโพสต์ชุดที่เธอกำลังเดินทางขึ้นเครื่อง
เธอบอกว่าเธอกักตัวครบสิบสี่วันแล้ว
ขอหลบไปที่ไกลแล้วกันคุณผู้ชม
ปรากฏว่านะคะโอ้โหดราม่าท่วมท้นเลยล่ะค่ะ
คือแฟชั่นชุดนี้นะคะเป็นแฟชั่นชุดขึ้นเครื่องบินของน้องน้ำชาค่ะ
โพสต์คลิปนี้นะคะขณะกำลังเดินทางก็เฮฮาอารมณ์ดีนะคะ
ฉีดสเปรย์โชว์ว่าฆ่าเชื้อแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
คอนเทนต์ตอนแรกอย่างที่บอกไปขำอะค่ะ
แต่ด้านคุณผู้ชมมีฟอลลอเวอร์หนึ่งนะคะที่ไม่ขำกับน้องน้ำชาค่ะ

นี้เก็บไว้ใช้ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ดีกว่าไหม
บอกว่าให้คุณหมออะไรที่จำเป็นเขาต้องใช้ดีกว่า
มันเป็นชุดที่ใช้ในการตรวจหาเชื้อแล้วก็มีคนเข้ามาถกเถียงกันใหญ่เลยคุณผู้ชม
ก็บอกว่าน้ำชาสวมใส่เพราะว่าอยากปลอดภัย
ที่สำคัญเดินทางมีความเสี่ยงไม่ได้เอามาใส่พร่ำเพื่อหรอกนะ
ขณะอีกเสียงฝั่งหนึ่งก็เสียงแตกเหมือนกันนะคะ
ก็บอกมาเลยบอกว่าชุดนี้อยู่ในช่วงขาดแคลนอยู่
ที่ดาราเอามาใส่แบบนี้คนอาจจะเข้าใจผิดแล้วก็ไปหาซื้อมาใส่กัน
เรื่องนี้เลยกลายเป็นดราม่าเกิดขึ้นนะคุณผู้ชมค่ะนะ

คือคนที่เม้นต์เนี่ยเขาแสดงตัวนะเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นหนึ่งใน บุคลากรทางการแพทย์บุคลากร
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาอธิบายไปเนี่ยก็อยากจะให้ประชาชนโดยทั่วไปเข้าใจเหมือนกัน
ว่าไม่ใช่ชุดที่แบบเออเห็นพอดาราเอามาใส่แล้วเออมันน่าจะปลอดภัย
มันปลอดภัยแหละแต่ถ้าไปหากว้านซื้อกันมาหมดเนี่ย
บุคลากรทางการแพทย์อาจจะเดือดร้อนเอาได้นะคะ